เหลือเวลาอีกวันเดียวพรุ่งนี้นะครับเราจะลุ้นเชียร์ทีมชาติไทย
ในการบุกไปเยือนอินโดนีเซียแน่นอนครับก็หวังสามคะแนน
ดันแล้วก็เชียร์กันสนุกกดดันทีมเยือนแน่นอนแต่เชื่อว่าประสบการณ์ของนักเตะหลายคนนั้นจะยังสามารถพาทีมเก็บสามคะแนนได้ครับ ก็เน้นย้ำเวลาในการแข่งขันนะครับ
พรุ่งนี้เนี่ยแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
วันที่สองของการฝึกซ้อมที่จากาต้าครับอากิรานิชิโน
หัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทยก็ใช้เวลาสองชั่วโมงเต็ม
ใส่รายละเอียดแท็กติกให้กับนักเตะที่จะใช้ในเกมพบกับอินโดนีเซีย
ธนบุญเกษารัฐก็บอกว่าทุกคนต้องการชัยชนะในเกมนี้
แต่ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนเพราะว่าอินโดนีเซียนั้นก็แพ้มาในเกมนัดแรก
นอกจากนี้ยังพูดถึงประสบการณ์ครั้งที่เคยมาเยือนอินโดนีเซียในปี สองพัน
ในศึกฟุตบอลอาเซียนครับรอบชิงชนะเลิศนัดแรกอินโดชนะ
สองหนึ่ง แต่ว่าบรรยากาศแฟนบอลเนี่ยดุดันมากๆแล้วก็น่ากลัว
แต่ทุกคนนะครับจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดเพื่อเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
บรรยากาศน่ากลัวครับเพราะว่า ทั้งตอนที่มาถึงสนามอะไรเงี้ย
คนกองเชียร์ก็เยอะ ตอนแรกดูมาเลว่าน่ากลัวแล้ว แต่ว่าอินโดนี่ยิ่งกว่าครับผม
แน่นอนครับไม่มีปัญหาก็คือกองเชียร์เราก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เราก็พยายามทำหน้าที่ของทุกคนแล้วก็เล่นตามเทคนิคโค้ชให้ให้ดีที่สุดครับก็โค้ช
ก็ทุกคนเต็มที่แน่นอนครับสำหรับเกมวันที่สิบ
ก็มีสถิติที่น่าสนใจนะครับทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถบุกไปชนะอินโดนีเซียได้ตลอด สิบเอ็ด ปีหลังสุด
เนี่ยครับแน่นอนว่าทุกคนในทีมก็รู้ดี
แต่โค้ชนั้นน่าจะกระตุ้นให้สู้เต็มที่
พร้อมทั้งฝากถึงแฟนบอลชาวไทยให้ช่วยส่งกำลังใจ

หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการซ้อมในเวลาสองทุ่มครับ
คุณทรงพลสุขจันทร์เอกอัครราชทูตณกรุงจักรต้า
ก็เปิดบ้านเลี้ยงอาหารมื้อค่ำให้กับคณะนักกีฬาแล้วก็ทีมงานผู้ฝึกสอน
แล้วก็มีการกล่าวให้กำลังใจกับทุกคนนะครับ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็กลุยทางสู่รอบต่อไปให้ได้ครับ

อังคารที่สิบกันยายนนี้

ในการบุกไปเยือนครั้งนี้ของทีมชาติไทย

ถ่ายท่อสดให้เชียร์กันเหมือนเช่นเคย

ในเวลาสิบเก้านาฬิกาแล้วก็เริ่มแข่งขัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ